เจ้าบ้านจ่ายบอลพลาดครับแล้วโดน

ศูนย์ ธนากรพิชิตกิ่งครับ
อัดลูกนี้เด็ดขาดมากนาทีที่ห้า
ปริญญาปั้นดีเซ็งเลยครับ

ตัดบอลได้แล้วระยะทำการเลยครับ

เท้าขวายิงฉีดยาบอลหนักมาก
แรง โอกาสของเจ้าบ้านก็พยายามจะบุกบี้เหมือนกันครับ อนุพงศ์ให้กับทางนนทพันธ์โพพืชสองผู้เล่นเก่าของโคราชนะครับ
ก่อนที่จะตีเสมอได้ หนึ่งต่อหนึ่ง จากการ kick in จังหวะนี้ ราฟาเอลเคลียร์เปลี่ยนจุดให้กับรูมุนโดครับ
ยิงเข้าไป ทีมเยือนไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับ
นัดนี้มาดีครับไม่ได้มาเล่นๆ พิวัฒน์ไทยเจริญผ่านให้กับทางพีรวัฒน์ช้างยาวครับ
ยิงนำ สองหนึ่ง ก่อนที่ไทเทคจะตีเสมอ สองสอง ครับ ตามมาอีกครั้งหนึ่ง
อนุพงศ์ฤทธาพรมนะครับยิงทีมเก่า ก่อนที่โคราชจะนำ สามสอง อีกครั้งครับ
ไฮเทคฟาวครบหกครั้งและเป็นบูโนฟาคัญญารับหน้าที่ในการยิง
รอเป้าเลยครับเสยเพดานตะข่าย สามสอง ครึ่งแรก
เจ้าบ้านมาครึ่งหลังยิงตีเสมอ สามสาม ครับโรบุนโดโอ้โหสองประตูในเกมนี้
ต้องชมการจ่ายของอนุพงศ์นะครับ เข้ามาตรงกลางเห็นแล้วให้เลยครับ
ตัวประกบที่เข้ามาก็ช้าด้วยครับผู้เล่นทีมเยือน
จบสกอร์ลูกนี้ด้วยขาหลังนะครับเสียหลักไปแล้วแต่ยังยิงได้
แต่ความเด็ดขาดเจ้าบ้านยังมีครับเพราะว่าสามารถการพักดี
พาทีมกลับมาได้ด้วยการตีเสมออย่างรวดเร็วเหมือนกัน สี่ต่อสี่ครับ
แล้วก็ขึ้นนำครั้งแรกสำเร็จครับ ห้าต่อสี่ โอ้โห นาที ยี่สิบห้า
เปิดให้กับฟุตบอลใหญ่เลยครับสามารถคนเดิม
สวนกลับแล้วจ่ายบอลให้กับทางราฟาเอล นิ่งมากๆนะครับ
คลึงหนีทางอภิชัยแล้วก็ยิงเข้าไปครับหกต่อสี่